อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้จริง
คือมีกลุ่มคนกลุ่มนึงเขาไปนั่งกินข้าวต้มตอนช่วงดึก
คุยงานกันนั่งกินข้าวต้มริมถนนใช่ไหมคะ

เกือบต้องไปนอนเหยาะน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลนะคะ

ชอบนั่งริมถนน โอ้โห เป็นยังไงบ้างดีกว่าถามในสามคนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเป็นไงคะ
คือให้ดูจากหลายมุมเลยเนี่ยนั่งกันอยู่สามคน

คือทุกคนลุกแล้วแต่คนเสื้อลายลุกไม่ทันเห็นไหม
คนเสื้อเหลืองที่ว่าลุกทันกระโดดหนีก็โดนกวาดจนตัวกระเด็นเลยนะคะ
แต่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดมุมนี้นะว่าคนเสื้อเหลืองโดนชนกระเด็นเห็นไหม

แล้วเขายังลุกขึ้นมายืนต่อได้แต่คนเสื้อลายอะ
คือโดนกวาดไปพร้อมกับโต๊ะคือเรียบไปเลยเห็นไหมคะ
เหมือนไม่เคยมีโต๊ะมาก่อนเพราะกวาดไปหมดเลย

คือมีหัวแตกมีนิ้วหักแล้วก็มีแผลถลอกตามตัวนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับอันตรายจนถึงชีวิตนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็คือราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มริมถนนตรีรัฐในตำบลจันนิมิตร

คนขับกระบะคันต้นเหตุที่เสียหลักมาเนี่ย
กับเพื่อนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกัน
เขาให้การบอกว่ายางล้อหลังด้านขวามันระเบิด
รถก็เลยเสียหลักลองฟังคนขับพูดหน่อยนะคะ
เนี่ยบอกยางล้อหลังขวาอะพี่บอกให้เนี่ยมันระเบิด
แต่เมื่อกี้นี้เห็นภาพจังหวะคนเจ็บป่ะคะ
คนเสื้อลายที่พี่เบิร์ตถามว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง

คนนี้เสื้อเหลืองนะนี่คนนี้มีแผลถลอกตามตัวนะคะ
แต่ว่าเสื้อลายที่เป็นขาวดำที่นั่งหันหลังให้รถนะคะ

แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้รับอันตรายจนถึงชีวิตนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีก็เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบ
เขาบอกว่าไอ้ที่ยางล้อหลังขวามันแตกมันระเบิด

เขาไปเสียหลักพุ่งชนขอบฟุตปาดเกาะกลางถนนมาก่อนแล้วไง

ใช่ไปชนมารอบนึงแล้วมันก็เลยระเบิดตู้ม

แล้วก็กวาดโต๊ะร้านข้าวต้มเรียบแบบนั้นนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเขามีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
คือทางด้านเจ้าของร้านแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ก็มีลูกค้านั่งอยู่โต๊ะเดียวนั่นแหละเขาคุยงานกันอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงรถชนอะไรไม่รู้ดังโครม
แล้วก็มีเสียงดังตู้มเหมือนยางระเบิด

พอหันไปปุ๊บโอ้โหกระบะมาแล้วกวาดเรียบ
จากโต๊ะเก้าอี้ของร้านที่เสียหายแล้ว
มอเตอร์ไซค์สองคันรถยนต์อีกสองคันก็เสียหายด้วยนะคะ
แต่ประเด็นคือเจ้าของร้านบอกแบบนี้พี่เบิร์ต
ได้ยินผู้หญิงที่ขับรถตามรถกระบะมาบอกว่า
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าขับรถเร็ว
แล้วเขาบอกว่าคนขับเหมือนจะมืนเมาด้วยนะคะ
ลองฟังเจ้าของร้านนะคะ นู่นชนตรงนู้นระเบิดอะ ยางมัน มันชนแล้วระเบิดอะ ดังมากนะครับผมว่าโอ้ย ดังมากไหม
เสียงขับมาเร็วมากเลย แล้วมาชนตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ชนแล้วหัก ใส่ร้านผมเนี่ยพังไปหมดแล้ว

เพราะถ้าระเบิดขึ้นมาเรื่องใหญ่กว่านี้แน่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการที่รถกระบะเสียหลัก
แล้วกวาดร้านข้าวต้มจนพังเสียหายขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าของเอ่อไม่ใช่เจ้าของสิคนขับกระบะเนี่ย
โดนแจ้งข้อกล่าวหานะคะขับรถโดยประมาท

ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
ส่วนประเด็นเรื่องการตรวจปริมาณแอลกอฮอล

ตำรวจบอกยังไม่ได้ตรวจค่ะเพราะว่าคนขับเองก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน

ก็เดี๋ยวให้โรงพยาบาลเจาะเลือดตรวจเลยก็แล้วกันนะคะ